ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับตำรวจนายหนึ่งที่สพชำนิจังหวัดบุรีรัมย์

ญาติพี่น้องภรรยาก็ยังติดใจอยู่
ล่าสุดโรงพยาบาลออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตำรวจนายนี้ไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อน

ตำรวจนายนี้ท่านเป็นผู้รักษาประตูนะปะทะกันแล้วขาหัก
ขาหักก็เข้าโรงพยาบาล ก็ไม่น่ามีอะไรมากกว่านั้น ค่ะ

ผ่าตัดอยู่เจ็ดวันถึงวันได้เข้าผ่าตัดเนี่ยตรงนี้รอผ่าตัดเจ็ดวัน
ถึงวันได้เข้าผ่าตัดเสียชีวิต นี่ฮะญาติเขาติดใจมาก เฮ้ย
เอาไปดูคลิปก่อนคลิปวันที่ตำรวจนายนี้บาดเจ็บขาหัก
ตอนที่เล่นฟุตบอลนะฮะ
นี่ฮะหลังจากนั้นอีกเจ็ดวันท่านเสียชีวิต
ดาบตำรวจศิราวุฒิหลอดทองนะครับ

เพิ่งสี่สิบสี่ปีนะฮะเป็นผบหมู่ป้องกันและปราบรามสพชำนิจังหวัดบุรีรัมย์
นี่ขาซ้ายหักนะฮะเป็นประตูฮะเล่นฟุตบอลกับเพื่อนนะครับ
ตอนนั้นก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันนะฮะ
แต่ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์เสียชีวิตเนี่ยฮะ
จากการที่รอผ่าตัดเจ็ดวันแล้วเข้าผ่าตัดเนี่ย
ภรรยาของดาบศิลาวุฒินะครับชื่อนางสุวรรณีนะ
ก็มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนี่ครับ
นี่งานศพของสามีนะฮะญาติญาติด้วยนะครับ
บอกอยากให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยเรื่องการเสียชีวิตของสามี
หลังจากเข้ารับการรักษาอาการจากการขาหักจากการเตะฟุตบอล
นี่ตอนที่ท่านเข้าโรงพยาบาลนะครับขาข้างซ้ายนะฮะ
เราลงพื้นที่ไปที่บ้านพักนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของดาบศิลาวุฒิ
เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพตอนที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลกันนอนรอผ่าตัด
ก็ยังดูอาการไม่มีอะไรนะฮะวันนี้เพื่อนตำรวจก็ตกใจกันหมดพอรู้ข่าว
เอาเจ็ดวันก่อนดาบศิลาวุฒิขาหักเอาวันนี้เสียชีวิตได้ยังไง
แล้วปกติเป็นคนร่างกายแข็งแรงเป็นนักกีฬาประจำโรงพักนะ

ภรรยาเนี่ยบอกว่าสิบแปดมีนาคมดาบศิลาวุฒิไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนนะ
เป็นประตูนะแล้วก็ปะทะกันตอนแข่งขันขาซ้ายหัก
ก็พาตัวส่งโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลนางรองก่อน
โรงพยาบาลในพื้นที่ ก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะจะต้องตกอกตกใจร้ายแรง ค่ะ
หมอนัดผ่าตัดวันรุ่งขึ้น คือสิบเก้ามีนาคม
ถึงเวลาผ่าตัดสิบเก้ามีนาคมหมอมาแจ้งบอกขอเลื่อนไปก่อนนะ
มันมีเคสใหญ่กว่านี้ อันนี้ภรรยาดาบศิลาวุฒิบอกนะ
ก็พยาบาลก็มาวัดความดันเติมน้ำเกลืออะไรให้ก็รอนะ
ต่อมาหมอก็มาแจ้งว่าโอ้โหเนี่ยยังผ่าไม่ได้อยู่ดี
ต้องรอขาที่บวมเนี่ยให้ยุบก่อนถึงผ่าได้
ก็ต้องเชื่อหมอใช่ไหมฮะก็ธรรมดาก็เชื่อหมอ
แต่ทีนี้ขาของสามีก็บวมขึ้นเรื่อย
สุดท้ายหมอนัดผ่าตัดยี่สิบสี่มีนาคม
ภรรยาบอกว่าดาบศิลาวุฒิเนี่ยท่านก็เป็นคนขี้กลัว
ก็ขอดมยาสลบ จากนั้นแพทย์ก็พาเข้าห้องผ่าตัด ค่ะ
เข้าไปไม่นาน หมอออกมาบอกภรรยาบอกญาติบอกทำใจนะ
เดี๋ยวต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ทีนี้เริ่มอะไรเกิดอะไรขึ้น สุดท้าย หมอมาแจ้งบอก
สามีคุณเสียชีวิตแล้วนะ นี่ฮะถามว่าเกิดจากอะไรหมอ โอ้โห
หมอบอกว่าริ่มเลือดมันแข็งตัวไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงปอดกับหัวใจ
คือภรรยากับญาติญาติบอกงงฮะ คือข้องใจมากว่าขาหัก
ฮะหนึ่งคือทำไมต้องให้รอเจ็ดวัน นั่นน่ะสิมันนานมากเลยนะ
สองพอเข้าผ่าตัดอะไรริ่มเลือดแข็งตัว
ไม่มีเลือดไปหล่อเลี้ยงปอดกับหัวใจ

ก็มาบอก ให้ให้ญาติทำใจ

หลังจากที่บอกยาบอกหลัง แล้วก็

เพราะว่าคนไข้อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าคนไข้ยินยอมให้หมอ บล็อกหลังด้วย
แล้วก็ให้ยาสลบด้วย
ตัวเมียเองก็ตอบไม่ได้ ว่าทำไมเขาต้องเสียชีวิต
ทั้งที่เขาเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด
นี่คืออยากถามครับหมอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วผมตอบตอบใครไม่ได้ว่าเกิดอะไร

เป็นอะไรเนี่ยมันแค่เตะบอลขาหักแล้วทำไมถึงตาย

บวมปกติครับไม่ได้บวมมากอะไรครับ
ใช่ครับบวมปกติคือคนกระแทกกันแล้วก็บวมปกติ
เราก็เราก็ได้ให้กำลังใจพี่ชายว่าเออ
เชื่อหมอเถอะทุกคน ก็ต้องเชื่อหมอ

ทางด้านของนายแพทย์นพดลพิศนุวงศ์นะคะ
รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนางรอง

คือคุณหมอบอกว่าหลังจากรับคนไข้รายนี้มาเนี่ย
ผ่าตัดวันถัดไปหลังประสบเหตุเลย
แต่ปรากฏว่าถึงเวลาผ่าตัดขาคนไข้เนี่ยบวม
ดูจากแนวทางการรักษาแล้วต้องรอให้ขาหายบวมก่อนถึงจะผ่าได้

คุณหมอก็ฉีดยาชาเข้าที่ไขสันหลัง
เพื่อให้ชาส่วนล่างก็คือการบล็อกหลังนะคะ

เกิดปัญหาขึ้นก็คืออยู่คนไข้ช็อกหมดสติ
ต้องปั๊มหัวใจอยู่หลายครั้งและต้องหยุดการผ่าตัด
แล้วส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ

ประชุมหาสาเหตุทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ส่วนใหญ่คนไข้ที่กระดูกหักปัญหามันคือแบบนี้ค่ะ
รองผอฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลนางรองบอกว่า
คนไข้ที่กระดูกหักส่วนใหญ่มักจะมีไขกระดูก

โดยเฉพาะส่วนกระดูกที่มีไขมันเยอะ
แต่ส่วนใหญ่ไขกระดูกมันจะหลุดเข้าไปในจุดที่ไม่สำคัญ
แต่รายนี้สันนิษฐานว่าเคราะห์ร้ายมันหลุดเข้าไปที่ปอด

แต่จริงแล้วมันก็มีโอกาสน้อยมากที่จะเกิดกรณีแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องรอผลพิสูจน์ให้แน่ชัดก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย
สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงคืออะไร
ส่วนใหญ่แล้วในคนไข้ที่มีการกระดูกหักจากกระดูกที่กระดูกยาวหรือกระดูกที่มีไขเยอะๆนะฮะ
ก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วในการเกิด ตัวไขกระดูกที่หลุดเข้าไปในเส้นเลือด
ซึ่งเป็นคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิด
แต่อยู่ที่ว่าการเกิดลิ่มเลือดหลุดเข้าไปในเส้นเลือดนั้นเนี่ยจะไปอยู่ในจุดที่อันตรายหรือจุดที่สำคัญหรือเปล่านะครับ
มารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วมีปัญหา เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติก่อนนะครับ
แต่ทางโรงพยาบาลเราเนี่ยก็พยายามจะรักษาคนไข้ทุกคนด้วย ความสามารถเท่าที่โรงพยาบาลสามารถดูแลให้ดีที่สุด
ก็เดี๋ยวคงต้องให้ทางคุณหมอกับโรงพยาบาลชี้แจงให้กับญาติของดาบท่านได้รับทราบกันต่อไปนะฮะ